ยังไม่ต้องนึกถึงไอ้ไข่แต่ว่าให้นึกถึงหลวงปู่ทวดก่อน
เพราะว่าช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเล่าเรื่องนี้กันบ่อยมาก
เหล่านักเสี่ยงโชคเนี่ยค่ะเขาไปร่วมในพิธีหล่อหลวงปู่ทวดองค์ที่หนึ่งร้อย
งานนี้ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างไหม
คือถ้านึกถึงไอ้ไข่ต้องนึกถึงหลวงปู่ทวดด้วย

นี่เลยมาตรงนี้เลยบริเวณหน้าประตูวัดเขาพระทองอำเภอชะอวด
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะพระมหาอารยนันท์อานันโทเจ้าอาวาส
พร้อมคณะกรรมการวัดและศิษยานุสิต
ร่วมกันประกอบพิธีหล่อบวงสวงเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ
ภายในวัดเทปูนหล่อองค์หลวงปู่ทวดหน้าตักสองเมตร
สูง สามจุดแปด เมตรองค์ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ
และมีแม่ชียุพินเสวกทรัพย์ถวายวัดเขาพระทอง
ตามโครงการหล่อหลวงปู่ทวดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน
แม่ชีเนี่ยเป็นคนจัดถวายที่วัดเขาพระทองแห่งนี้เพราะว่าแม่ชีเนี่ยมีโครงการอยู่
เทปูนหล่อองค์หลวงปู่ทวดนี้นะคะในพิธีนี้นะคะมีการนำเครื่องเส้นไหว้คาวหวานจำนวนยี่สิบเก้าชนิด
มาร่วมประกอบพิธีก่อนที่พระสงฆ์จะสวดเจริญพระพุทธมนต์สวดชะยันโต
เพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนนะคะตามความเชื่อกันไป
ก่อนที่พระสงฆ์จะทำการเบิกเลิกนำเทปูนซีเมนหล่อองค์หลวงปู่ทวดค่ะ

ก็คือส่งต่อต่อกันไปนะถังที่มีปูนอยู่อย่างนี้ค่ะ

ใช่ถูกต้องเลยแบบนั้นเลยนะคะ
ยังไงก็ตามนะการประกอบพิธีเนี่ยบางช่วงบางตอน
ระหว่างพระสงฆ์สวดชะยันโตเนี่ย
เกิดปรากฏการณ์แบบนี้ที่เขาเรียกว่าพระอาทิตย์ทรงกรด

เกิดปรากฏการณ์อยู่ประมาณเก้านาที

อยู่บนท้องฟ้าแล้วเหนือประตูวัดแบบนี้เลย
ต้องบอกว่าสร้างความฮือฮาให้กับคนที่ร่วมพิธีมาก
เขาเชื่อกันว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ทวด

ส่วนบรรดาใครที่เป็นสายเลขเด็ด

ส่องหางปลายประทัดกันแบบนี้
น้องใบตอง

ให้พี่บ้าวเหมือนวินนะ

มันสร้างแบบไอเดียบันเจิดให้
แต่ละคนที่แตกต่างกันไปแต่บางคนบอกว่า

เอาเป็นเลของค์หลวงปู่ทวดไหม

ก็จำได้ที่ลุงใบตองเขาเล่าเลขยี่สิบเอ็ดไง

อองค์ที่หนึ่ง

เกือบ ทั้งหมดทั้งมวลใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย